สิ่งนี้บอกเลยว่าตะลึงกันทั้งอำเภอ
ตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง
วันนี้เขาได้หลายเพลงอยู่นะ
วันนี้นะ คุณพูดช้า คุณเว้นจังหวะดิฉันก็เลยร้องเพลง
เว้นไม่ได้เลย โดนโดนงับไปกินตลอดเอ้า ไม่ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่บอกว่าตะลึงไม่ใช่แค่ตะลึงคนเดียว

ตะลึงกันทั้งอำเภอเมื่อเจอกับเธอคนนี้
แท้
โอ้โห เป็นไงเพลงนี้กำลังฮิตนะจะบอกให้ โอ้โห
เป็นเพลงที่แทบทุกงานแต่งเขาต้องเปิดกันในช่วงของการเดินขบวน
วนการตั้งพิธีแห่ขันหมาก

และที่เห็นแต่งมาเป็นเงาะ

ใช่โอ้โหแต่งมาเป็นแบบนี้
ราชปะแตนอะไรต่างไง แต่นี่มาเออลำกันเพลิดเพลิน
ส่วนนี้ส่วนนี้นี่นี่คือแก๊งของ ใช่ นางฟ้า
แก๊งนางฟ้าของฝ่ายเจ้าสาว
เขาก็ตั้งขบวนมาปะทะ

รับแล้วก็เต้นไปด้วยกันไร่รำไปด้วยกัน

ก็คือต้องให้เงาะเลือกว่ารจนาตัวจริงอยู่นะ

หล่อขนาดนี้เลยนะ
วันนี้คุณสองคนมุกเยอะนะ
แถวนี้ก็เก็บมาคุณชนะ ผมบอกก่อนแล้วกันว่าที่นี่อยู่ที่ไหน
ที่จังหวัดสุรินทร์งานนี้นะครับ
เขาจัดกันให้กับชาวบ้านแถว

ลุ่มระวีอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์

เจ้าบ่าวเขาลงทุนเต็มที่ในการแปลงโฉมตัวเองให้กลายเป็นเงาะป่าแบบนี้
มาขอลูกสาว เจ้าบ่าวคนนี้มีชื่อว่าคุณอนุกูลดาทองนะครับ
ก็ถามเขาอะนะว่าอะไรมันเข้าฝัน อะไรมันดน

ถึงต้องแต่งตัวเป็นเงาะมาขอเจ้าสาวแบบนี้
ไปฟังเหตุผลพี่เขาแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เจ้าสาวรู้ไหมว่าเราแต่งชุดแบบนี้ ก็ทีมเจ้าสาวทีมอะไรเขาจัดให้ เขาบอกว่าเอาแบบฮาๆหน่อยพ่อตาก็เลยออกแนวคิดว่าเอาชุดเงาะมันไม่เหมือนใครเขาว่า อ๋อ เข้าใจยังอะ เข้าใจแล้วค่ะ พ่อตาเป็นคนออกไอเดีย
ความคิดว่าอยากให้เป็นชุดเงาะและถ้าเกิดไม่ใส่ชุดเงาะไม่ได้แต่ง เฮ้ยอย่างนี้ต้องยอมแล้ว ก็ต้องยอมสิครับจะไปขอลูกสาวเขา ก็ต้องเอาใจพ่อตา
มาดูสินสอดซะก่อนไม่ธรรมดาทองหยองมาแน่น
โอ้โหพอเงาะป่าถอดรูปออกมา
รูปงามเลยล่ะ
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่สร้างความฮือฮาให้กับคน
ทั้งอำเภอทั้งชุมชนทั้งตำบลแล้วก็ทั้งจังหวัดเลยจริง
คนมาร่วมงานนี้เขาก็มากันเยอะมันเป็นงานที่ชื่นมื้นจริงนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันด้วยนะครับ
ทองแผ่นเดียวกันแล้วนะคะ
เป็นแหมวันสำคัญนะหนึ่งวันในชีวิต
ถ้าหากว่าทำอะไรให้มันประทับใจทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าภาพ
แขกที่มาร่วมงานได้เชื่อว่าไม่ว่าใครก็ทำทั้งนั้นแหละ
แล้วเห็นแบบนี้เป็นไงมีความสุขกันทั่วหน้า